นี้คุณผู้ชมพอจะรู้สึกบ้างไหมคะว่ากรุงเทพอากาศไม่ค่อยดีเลย

คือเขาบอกว่าค่าฝุ่นละอองมาตรฐานของกรุงเทพตอนนี้มันเกินกำหนดไปแล้วนะคะ

ว่ามีทั้งท่อไอเสียรถยนต์
มีทั้งควันจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ปล่อยออกมามากกว่าปกติ
ซึ่งเป็นผลเสียและเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจด้วย
วันนี้เรามาวิเคราะห์เรื่องนี้กันหน่อยติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจาย

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มีคลิปคลิปหนึ่งที่เขาส่งกันในโลกออนไลน์
เห็นแล้วน่าตกใจครับ อ่าเดี๋ยวท่านจะได้เห็นคลิปชิ้นนี้
เป็นคลิปที่เขาส่องสปอตไลท์ แล้วไอ้ตรงที่มีไฟสปอตไลท์นี่แหละครับ
จะเห็นภาพของฝุ่นหนาแน่นมากนะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีคำชี้แจงว่าคลิปนี้ ถ่ายไว้เมื่อสองปีที่แล้ว
และถึงแม้ว่าจะมีคำชี้แจงว่า คลิปที่ว่านี้ ฝุ่นละอองที่ว่ามัน
แต่ว่าจากคลิปนี้นำมาสู่ประเด็นของการสนทนา
และตั้งคำถามในหลายแง่มุมครับ
เช่น กรุงเทพเวลานี้ที่เขาบอกมีฝุ่นละออง เยอะและเป็นอันตรายเนี่ย
เป็นฝุ่นละอองประเภทไหน สอง ความหนาแน่นเนี่ยมันสูงเกินกว่ามาตรฐานไหม สาม
เป็นอันตรายต่อสุขภาพไหม สี่เราควรจะตระหนกกับเรื่องนี้
แล้วหาทางแก้ไขยังไง หรือห้า อยู่เฉยๆ ทำใจ

ลองไล่ดูนะครับ ที่เขาบอกว่า ฝุ่นละอองที่พูดถึงคือฝุ่นขนาดเล็ก

ความหนาแน่น ความหนาแน่นเนี่ยมาตรฐานของความหนาแน่นฝุ่นละอองแบบนี้
อย่าให้มีเกินยี่สิบห้า อย่าให้เกินยี่สิบห้า
คือเราให้ได้ถึงห้าสิบย่อนกว่าเขาหน่อยหนึ่ง

แต่ว่าเมื่อมีการไปตรวจวัดกันเมื่อเร็วนี้
ทั้ง หกเจ็ด สถานีตรวจวัดปรากฏว่าฝุ่น สองจุดห้า พี เอ็ม เนี่ย
มันเกินมาตรฐานทั้งนั้น ห้าหก จุด
สูงกว่า ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อหนึ่งคิวบิกเมตร
สูงกว่านะฮะ ฉะนั้นคำถามตัดมาก็คือว่าถ้าเป็นอย่างนี้ อันตรายไหม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคือคุณหมอปิยะสกลสกลรัตนารัตยาธรเนี่ย
สัตยาธร ท่านบอกว่า มีจะเกิดเหตุให้เป็นได้สี่โรคเพราะฝุ่นละอองที่ว่านี้
หนึ่ง โรคทางเดินหายใจ สอง โรคหัวใจและหลอดเลือด สาม จะเป็นเหตุทำให้เยื่อบุตาอักเสบ
และสี่โรคผิวหนัง โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ทำงานอยู่ในกลุ่มพื้นที่เสี่ยงทำงานอยู่นานๆสังเกตไหมล่ะครับ
หลายคนอยู่ในกรุงเทพ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ฟึดฟัดฟึดฟัด
จามมั่ง หายใจก็ไม่ค่อยสะดวก ตอนนอนกลางคืนก็รู้สึกหายใจไม่ค่อยสะดวก
แต่ว่าเวลาไปอยู่ต่างจังหวัด กลับไปบ้านต่างจังหวัดไม่เป็นนะฮะ
ไม่เป็น หายใจโล่งจมูกดี อันนี้แง่เลยครับ
มันได้รับผลกระทบ ฉะนั้น ถามว่าแล้วเราจะทำยังไง
ที่ผ่านมาเนี่ยแนวทางแก้ปัญหา
ก็ก็พยายามกันอยู่ล่ะครับไม่ได้ว่าอะไรหรอก
เขาพยายามแก้ปัญหากันอยู่แต่ว่าการแก้ปัญหาเนี่ย
มันมันยังไม่เห็นพักเห็นผลมากมันมีปัจจัยเยอะ
เนี่ยมีคำอธิบายจาก กรมอุตุว่า เนื่องจากว่าในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา
อากาศในพื้นที่กรุงเทพ ถูกกด ทำให้ลอยสูงขึ้นเพียง สามกิโลเมตร
เพราะว่ามันไม่มีฝนแต่ว่าหลังจากเนี้ย
อากาศจะลอยสูงขึ้น สี่ถึงห้า กิโลเมตร แปลว่า มันจะทำให้
สภาพของฝุ่นละอองเนี่ยดีขึ้น พูดง่ายๆก็คือว่า
อย่าตระหนกตกใจจนเกินเหตุ
แต่นักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมเขาบอกว่า
ข้ออ้างที่ว่านี้ก็พอฟังได้ แต่เขาอยากให้มีการแก้ไข
ที่จริงจังมากกว่านี้ นักวิชาการคนหนึ่งมาพบผมและให้ข้อมูลว่า
ควรที่จะทำยังไงได้บ้าง หนึ่ง กทมเจ้าของพื้นที่
จะต้องใช้กฎหมายอย่างเข้มแข็งกฎหมายอะไรบ้างล่ะเช่น
ท่านเห็นไหมฮะเวลาเขาก่อสร้างสูงเนี่ยตึกสูงคอนโดเนี่ย
เขาจะมีบังคับเอาไว้ว่าเพื่อไม่ให้ฝุ่นจากการก่อสร้างเนี่ย
มันลอยออกมาข้างนอกเขาบังคับให้ใช้ผ้าใบคลุม
ใครไปต่างประเทศไปฮ่องกงไปสิงคโปร์ตึกก่อสร้างเขาเนี่ย
เขาใช้ผ้าใบคลุมมิดชิด แต่บ้านเราเนี่ยมีเหมือนกัน
แต่ที่คลุมคือตาข่ายครับไอ้ตาข่ายแบบนั้นเนี่ย
คลุมพอเป็นพิธีว่าได้คลุมแล้วนะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย
มีประโยชน์อย่างเดียวอย่าให้ของตกลงมาเพราะมีตะข่ายคลุม
แต่ป้องกันฝุ่นละอองไม่ได้เรื่องนี้กรุงเทพต้องเอาจริงเอาจัง
ผู้รับเหมาเขาบอกว่าเขามีต้นทุนถ้าทำอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร
ก็มีต้นทุนไปสิ ต้นทุนเพิ่มขึ้นแต่ว่าจะทำให้อากาศดีขึ้น
สอง ขณะนี้ จะสังเกตว่า เรามีการสร้างรถไฟไม่รู้ตั้งกี่สาย
รถไฟฟ้าเนี่ย พร้อมๆกันเกือบสิบสาย
ฝุ่นละอองก็เยอะแล้วจะทำยังไง
เขาบอกลงทุนหน่อยได้ไหมใช้รถน้ำเนี่ย
วิ่งลาดถนนในแนวที่สร้างรถไฟฟ้าเนี่ยฉีดถนน รถน้ำฉีด
มันจะทำให้ฝุ่นละอองเนี่ย คลุ้งขึ้นมาน้อยลง
อันนี้ก็ต้องลงทุนถ้าจะเห็นแก่สุขภาพและชีวิตของคนกรุงเทพ
มาก็คือ ฝุ่นจากท่อไอเสียรถยนต์
เดี๋ยวนี้มันดีขึ้นมาก รถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะ
ฟันขาวออกมาเดี๋ยวนี้เขาก็ห้ามเลิกผลิตแล้ว
รถบรรทุกควันดำในอดีตเดี๋ยวนี้เขาก็จับกลุ่มดีขึ้นแล้ว
แต่ว่ายังมีรถยนต์ที่ประเภทเก่าอายุเกินห้าปี
ยังปล่อยฝุ่นขนาดเล็กนี้ออกมาเยอะมาก นี่เขาว่าอย่างนี้นะ
แล้วควรจะทำยังไง กรมการขนส่งทางบกเวลาตรวจสภาพรถ
ก่อนไป ไปตีทะเบียนเนี่ย ก่อนไปต่อทะเบียนเนี่ย
อย่าตรวจแค่สภาพว่าช่วงล่าง ปลอดภัยไหมเครื่องยนต์ปลอดภัยไหม
แต่ให้ดูค่าของฝุ่นละอองที่ออกมาจากท่อไอเสียด้วย เรื่องนี้กฎหมายมี
แต่ว่าเวลาไปตรวจสอบตรวจทะเบียนตรวจรถ ตรวจสภาพรถ
ก่อไปนำต่อทะเบียนไม่ค่อยคำนึงถึงเรื่องนี้
ฉะนั้นนักวิชาการเขาเสนอว่า เรื่องนี้ขอให้กวดขันหน่อยช่วยกันหน่อย
แล้วมันจะดีขึ้น ถัดมาก็คือว่า
เรื่อง เรื่องฝุ่นละออง ที่ออกมาจาก ในพื้นที่ต่างๆกรุงเทพเนี่ย
ตอนนี้จะเห็นว่าการก่อสร้างกรุงเทพ ที่ดินมันแพงนี่ครับ
ก็ทำเป็นตึกสูงหมด พอตึกสูงมากมาก
ไอ้ลมที่มันเคยพัดฝุ่นมันเคยโปร่งเนี่ย
เดี๋ยวนี้กรุงเทพก็เลยกลายเป็นอยู่ในมุมอับ คนที่ ทำมาหากินอยู่ในเมือง
และอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอันเนี้ยแย่ มีความพยายามจะเสนอมาตรการว่า
เราไปใช้มาตรการแบบปารีสปารีสโมเดล
หรือที่สิงคโปร์ไหมถามทำยังไง อย่างสมมุติว่าบ้านเราเนี่ยแถว
แถวในเมืองกลางเมืองเนี่ย แถวราชปรารบแถวนั้นแถวศรีลม
แถวพารากอนแถวสุขุมวิทย์ ให้ลดเข้าไปให้น้อยลงได้ไหม
เอาอย่างประเทศฝรั่งเศสกรุงปารีสเนี่ย เข้าไปในเมืองเนี่ย
เขาให้เข้าวันคู่วันขี้วันนี้รถหมายเลขทะเบียนคู่เข้าได้
รถทะเบียนขี้เข้าไม่ได้ พอวันรุ่งขึ้นรถที่มีทะเบียนลงท้าย
เลขขี้เข้าได้เลขคู่เข้าไม่ได้เขาก็ทำอย่างนี้กัน
เพื่อลดปริมาณรถไม่ให้วิ่งเข้าไปในกลางใจเมือง
คโปร์ก็ทำแต่ว่าอย่าลืมนะครับ
ประเทศที่ว่าเหล่านั้นเนี่ยเขามีทางเลือกระบบขนส่งมวลชนเขาดี
วันนี้เราเอารถออกไปไม่ได้เราก็นั่งรถไฟฟ้า
ไปไหนก็ไปได้หมด ของเรารถไฟฟ้ามันมีเป็นท่อนๆช่วง
แล้วถ้าคุณไม่ให้รถเข้าไปในเมืองเนี่ยคุณจะทำยังไง
โบกแท็กซี่แท็กซี่ก็รับมั่งไม่รับมั่ง
รับแล้วรถติดก็ไปทิ้งระหว่างทางก็เดือดร้อนกันไปใหญ่

ถ้าเรายังไม่มีสภาพขนส่งมวลชนให้เป็นทางเลือก
เอามาก็เดือดร้อนกันไปหมด
แล้วดีไม่ดีเนี่ยมันจะเพิ่มปริมาณรถขึ้นมาด้วย
คนมีเงินมีฐานะหน่อยเอ๊ะรถทะเบียนเราเลขคู่

เอ๊ะ ไปผ่อนรถออกมาอีกคันหนึ่งไหม

จะได้มีรถสองคันจะได้วิ่งเข้าไปในเมืองได้สบายทุกคัน
ถ้าเขาจะเอาอย่างนั้นนะอันนี้ก็ยิ่งเพิ่ม
เพิ่มรถขึ้นมาบนท้องถนนซึ่งขณะนี้มันล้นมันเกินอยู่แล้ว
นี่คือ เรื่องที่คิดว่าแล้วจะทำยังไงต่อ
บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือว่า เราจะอยู่เฉยๆกันไปอย่างนี้
ใช้มาตรการเท่าที่ใช้กันได้ไปอย่างนี้
หรือว่าเราควรจะเริ่มต้นเอาจริงเอาจังกันใหม่
กับมาตรการต่างอย่างที่ว่า
ตั้งแต่เรื่องตึกสูงการสร้างอาคารต่างในเมือง

ตั้งแต่เรื่องตรวจคุณภาพ ตรวจมาตรฐานรถยนต์ก็ไป
ก่อนไปต่อทะเบียนประจำปี
ตั้งแต่เรื่องการสร้างรถไฟฟ้าลงทุนหน่อย
ใช้รถน้ำฉีดใช้รถน้ำฉีดเป็นระยะระยะ
วันหนึ่งรอบสองรอบก็ต้องลงทุน
เพราะทั้งหมดเนี่ยมันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาสุขภาพให้ประชาชน
คนที่ไม่เป็นโรคทางเดินหายใจไม่รู้หรอกครับว่า

หาหมอกันทั้งปีครับหายังไงก็ไม่หาย
ไปหาหมอกลับมาก็เป็นต่ออีก
เพราะเราแก้ที่ต้นเหตุไม่ได้
และนับวันคนเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยยิ่งมากขึ้นเรื่อย

ที่ไปนั่งกันรอกันอยู่หน้าห้องหมอฟึดฟัดฟึดฟัด
หมดกับค่าหมอค่ายาไปเท่าไหร่ก็ไม่หาย

ไม่งั้นกรุงเทพมันจะตกอยู่ภายใต้
สิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตรายครับคุณมินครับคุณก๊อฟครับ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญของทุกคนที่ต้องช่วยกันเลยนะคะ
ไม่ใช่ว่าเราใช้รถแล้วคนเราไม่ต้องออกไปเดินเจออากาศเนี่ย
ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งสนใจหรือมาระวังอะไร
อันนี้คือเป็นเรื่องสำคัญที่เราทุกคนที่เป็นประชาชนต้องช่วยกัน
เพราะว่าเราเห็นตัวอย่างแล้วที่จีนที่อะไรโลกเขาแบนกันเลยนะคะ
อย่าให้กรุงเทพมหานครต้องเป็นหนึ่งในเมืองแบบนั้นเลย
ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับที่มาวิเคราะห์ให้ฟังกันจะได้
ทุกคนจะได้แบบตระหนักถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วนะฮะ